เราเคยนำเสนอไปกรณีผู้ชายคนนึงที่อุดรเนี่ย
ถูกแก๊งวัยรุ่นมารุมทำร้าย
จนทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสผ่าตัดสมองถึงสามครั้ง

มีการมาโพสต์คลิปลงโซเชียลอีกรอบนึง
ขอพลังชาวโซเชียลช่วยตามหน่อย
เพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เจ็ดธันวาคม
จนวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้า

เศร้าพ่อแม่พ่อแม่

สามี แม่
โอ้ยเศร้า
แม่

บอกให้เศร้าแล้วเว้ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าพ่อแม่ผู้ปกครองเลยนะ

แล้วก็ได้ยินไหมเสียงห้ามตลอดเลย

ยังโดนเตะโดนถีบโดนกระทืบ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เจ็ดธันวาคม

เรานำเสนอเรื่องนี้ในข่าวของเรา

วิสินีภูมิโพตากอายุ ยี่สิบหก ปี

มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง

ระบุว่าพี่ชายที่ถูกรุมทำร้าย
ก็คือนายวาทิศภูมิโพตาก

รุมกระทืบแบบที่คุณผู้ชมเห็น
ที่บ้านหนองแก่อำเภอบ้านผือ

อาการตอนนั้นหนักมากปางตายเลยค่ะ

ตอนแรกยังมีสติอยู่ตอนหลังหมดสติไปแล้ว

โอ้โหคือทั้งถีบทั้งเตะที่ศีรษะ
ใช่แล้วก็เกิดตั้งแต่เจ็ดธันวาคม
วันนี้เท่าไหร่แล้วล่ะคะยี่สิบเอ็ดมกราคม
ไปเดือนครึ่งคดีก็ยังไม่คืบหน้า
แจ้งความไปแล้วตำรวจก็เงียบ

จากทางตำรวจสถานีตำรวจภูทรบ้านเทื่อม
พี่ชายถูกรุมกระทืบจนเลือดข้างในสมอง
ผ่าตัดสมองไปสามรอบมีหลักฐานหมดเลย

แต่ทีนี้ฝ่ายครอบครัวของผู้บาดเจ็บ
เขาก็บอกว่าไม่มีการสอบปากคำแต่อย่างใด
แถมยังถูกคู่กรณีแจ้งความกลับด้วย
พอมีการร้องแบบนี้ในโลกโซเชียลค่ะ

แล้วก็ได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ

บอกว่าคดีที่นายวาทิศถูกรุมทำร้ายเนี่ย
ตอนนี้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามขั้นตอน

คดีถือว่าไม่ล่าช้าเพราะว่ามีการสอบพยานในที่เกิดเหตุหลายปาก
จนถึงขั้นจับกลุ่มสั่งฟ้อง
แล้วก็ได้รับการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ว่าวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
นางรำไพศรียางนอกซึ่งเป็นแม่ของผู้บาดเจ็บเนี่ย
เดินทางมาเจรจาตกลงค่าเสียหายกับแม่ผู้ต้องหาทั้งสี่คน
แม่ผู้บาดเจ็บเรียกร้องค่าเสียหาย หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
แต่ว่าแม่ผู้ต้องหาสี่คนยอมชดใช้ค่าเสียหายให้หนึ่งแสนบาท
คือครั้งนั้น สิบ มกราคมที่ผ่านมาเรียกมาเจรจาเนี่ย
สรุปง่ายก็คือเจรจาตกลงกันไม่ได้
ส่วนทางคดีผู้ต้องหาก็แจ้งความกลับผู้บาดเจ็บ
อันนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์ของคู่กรณีนะคะ
แต่ก็ต้องมีการสอบสวนพยานแล้วก็ว่ากันไปตามหลักฐานคดี
เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
ถ้าเกิดว่าญาติผู้บาดเจ็บต้องการให้จับกลุ่มผู้ก่อเหตุเพิ่มเติม
เพราะว่าเชื่อว่าผู้ต้องหามีมากกว่าสี่คน

แต่ต้องเป็นไปตามพยานหลักฐาน
และคดีนี้ถือว่าประชาชนสนใจเยอะค่ะ
ทางตำรวจเองก็ติดตามคดีนี้อย่างต่อเนื่อง
ไม่ล่าช้าแน่นอนเพราะทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน
อันนี้ก็คือทางฝั่งของตำรวจที่ออกมาบอกนะคะ